มาดูเรื่องอีกหนึ่งเรื่องผัวเมียเหมือนกัน
อันนี้เป็นผัวมหาภัยค่ะคุณผู้ชม

หนีมาอยู่ที่หน้าโรงพักกำแพงแสนแต่ก็ไม่วาย
ผัวคนเดิมค่ะผัวมหาภัยคนเดิมนะคะ

อ้าวลากแบบนี้ค่ะคุณคะ

ตำรวจเข้าไปห้าม ตำรวจค่ะ

ก็เหมือนในละคร ตำรวจรอกำลังเสริมอยู่

ดูสิหมามันก็อุตส่าห์เข้าไปช่วยนะดูดิ

เดียว ดูสิดูสิ คุณผู้ชม
คือหมาแบบเข้าไปหาเจ้าของอะคุณ เออคุณค่ะ

ฝ่ายผัวชื่อว่านายประยูนพิสินอายุสี่สิบห้าปี
นี่แหละค่ะทั้งเตะทั้งตบทั้งกระชากลากถูฝ่ายเมียนะคะ
เนี่ยเมียชื่อว่าคุณจิรวดีอายุสี่สิบสองปี
อุตส่าห์นะแกอุตส่าห์นะนั่งรถจากบ้านหมู่ที่สามตำบลวังน้ำเขียว
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมหลบผัวมาอยู่ที่หน้าโรงพักกำแพงแสน
แต่ก็ไม่พ้นมือผัวไม่พ้นตีนผัวค่ะ
ผัวตามไปลงไม้ลำมือลงมือแบบไม่เกรงใจตำรวจแถวนั้นนะคะ
ตำรวจหลายคนค่ะก็ต้องมาช่วยกันแบบนี้
เพิ่มงานให้กับตำรวจอีกสุดท้ายตำรวจก็จับกลุ่มไปแบบนี้นะคะไป
ไปเข้าโรงพักกันหน่อย ไปห้องขังกันหน่อยไปสงบสติอารมณ์กันหน่อยนะคะ
ทีนี้ฝ่ายเมียเนี่ยเล่าบอกว่าออกจากบ้านมานั่งตรงนี้
เพราะว่าผัวตบตีตลอดเวลาตบตีแบบนี้มายาวนานนับสิบปีแล้วนะคะ
แกก็ทนเนอะก่อนหน้านี้ผัวเคยผ่านการผ่าตัดสมองมา
ส่วนตัวเองก็ป่วยนะคะหลายโรครุมราวค่ะ
ทั้งโรคพุ่มพวงโรคเบาหวานโรคความดันมาเป็นแพ็คเกจแบบนี้
แล้วตอนนี้ฝ่ายเมียบอกว่าพี่แกเครียดมากนะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
ตัวพี่แกเนี่ยก็คือคุณจิรวดีเนี่ย
ขับรถแล้วถูกคู่กรณีมาชนท้าย
แต่ตำรวจตั้งข้อหาคือประมาทร่วมแปลว่าต่างคนต่างผิด

ทีนี้เนี่ยแกบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือเรื่องของคดีความ
ที่กำลังจะถูกสารตัดสินที่ศาลจังหวัดนครปฐมในวันที่ ห้า กันยายนนี้
แล้วคุณจิรวดีบอกว่า
ถ้าเกิดว่าสารตัดสินบอกว่าให้ชดใช้ค่าเสียหาย

อย่างเดียวที่ทำได้คือติดคุกนั่นแหละค่ะชดใช้หนี้กรรมไปนะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องดูนะคะว่า

แต่ส่วนผัวเนี่ยก็พาไปโรงพัก

แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเมียคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะ
แต่ก็ยอมมาเป็นสิบปีอ่านข่าวนี้แล้วมันเศร้าใจนะ
หมามันยังรักเมียคุณเลยนะทำไมคุณ

น่ากลัวไม่รู้ออกมาแล้วจะทำร้ายเมย์อีกหรือเปล่า